นี้เขามีงานของดิฉันก็มีงานเหมือนกันแถมอยากจะมีลูกด้วยนะคะสำหรับพี่ต้นหอมศกุนตลานั่นเอง
คราวก่อนเนี่ยเราอ่านข่าวไปแล้วเราเมาส์ไปแล้วถึงเรื่องของการฝากไข่นั่นเองนะคะที่ว่าไว้ในอนาคตเนี่ยถ้าอยากมีลูกเมื่อไหร่เออดีดนิ้วใช้ได้เลยว่าอย่างนี้นะคะ
ส่วนพอพี่ต้นหอมไปทางแบบนี้แฟนหนุ่มอย่างสันประชากรรู้สึกยังไงอ่ะว่าไงอ่ะสันบอกว่ายอมรับเหมือนกันว่าต้นหอมก็มาพูดคุยถึงเรื่องนี้สันขำเหมือนกันบอกว่าจริงจริงเหมือนถูกกดดันอยู่เล็กเล็กน้อยน้อยอยู่เหมือนกันนะคุณสำหรับเรื่องของการสร้างครอบครัวเพราะสำหรับเจ้าตัวเนี้ย
สร้างครอบครัวอยู่ครับแต่ว่าคือเราก็เพิ่งรู้จักกันได้ยังสองปีไม่ดีเท่าไหร่ครับก็ยังอยากให้มัน ให้มันนานกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้มองใครก็มองเขาคนเดียวครับจริงๆก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะครับก็เขาก็โตแล้วอะไรเงี้ยครับก็ผมก็ยังอยู่นะผมยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะไปไหนหรือว่าเราจะแบบ ไม่อยู่อะไรเงี้ยคือเราก็อยู่
จะมีลูกสักกี่สิบคนก็ตามสบายได้เลย

เปิดรูปดงเปิดรูปเด็กให้ดูแบบเนี่ยน่ารักมากเลย